คุณผู้ชมเข้าใจนะคะว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย
กระทบกันทุกหย่อมย่าครั้งที่แล้วว่าหนักแล้วครั้งนี้จะหนักกว่านะคะ
ท่านทำใจดีนะคะแล้วก็ดูข่าวนี้ไว้อย่างน้อยเนี่ยไว้เป็นกำลังใจนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองปีเป็นชายชาวกัมพูชาด้วย
มาอยู่ตั้งรกรักในประเทศไทยกว่าสิบปีแล้วมีภรรยามีลูกด้วยกันคุณเห็นไหมคะ
นั่นขาขวาเขาพิการนะคุณเห็นไหม โอ้เขาใช้ไม้
หวานแหหาปลาเขาตกงานจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะ
และสิ่งที่เขาทำคือเขาบอกเลยนะว่าเขาจะไม่ยอมให้ลูกเมียเขาอดตาย
เขาตระเวนปั่นจักรยานไปตามห้วยแหล่งน้ำต่าง
ไปหาปูหาปลาหาอะไรก็ได้ที่ประทังชีวิตลูกเมียและเขาได้
คุณดูนับถือใจไหม สู้ชีวิตมาก สู้นะ
คุณดูนะคะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพลอายุหกสิบสองปีนะคะ
ยอดนักสู้หัวใจแกร่งค่ะเป็นชายชาวกัมพูชาซะด้วย
บางคนเนี่ยมาจากต่างบ้านเมืองนอนเนี่ยมาอยู่โอ้โหใจก็นึกออกไหมฮะ
ใช่ ครับ นี่ใจแกร่งมากนะคะพิการขาขวาขาดค่ะ
เนื่องจากว่าเขาไปถูกกับระเบิดมาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย

มาใช้มาอยู่ในชีวิตในประเทศไทยกว่าสิบปีแล้ว
หารายได้ด้วยการยึดอาชีพเป็นคนงานก่อสร้าง
สุดท้ายพอโควิดระบาดก็เลยทำให้ต้องตกงาน

เพราะไม่อยากเห็นภรรยาแล้วลูกต้องอด
ไม่อยากเห็นภรรยาและลูกต้องอดหยากหิวโหย
ใช้วิธีปั่นจักรยานตระเวนตามไปแหล่งน้ำลำทานต่าง
แล้วลุยหวานแหดักปลา
หวังจะเอาปลาที่ได้มานำมาทำอาหารประทังชีวิตค่ะ
เพื่อให้ครอบครัวได้อยู่รอดนะคะ
ต้องยอมรับว่าเขาเป็นยอดนักสู้หัวใจแกร่งจริงนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าใครที่ดูข่าวนี้อยู่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่กำลังท้อแท้นะคะ
โดยเฉพาะคนที่ร่างกายครบ สามสิบสอง ประการอย่างเราๆท่านๆ
คุณดูสิคะ เป็นเคสที่ท้อแท้